พรุ่งนี้แล้วนะคะสำหรับกิจกรรมประวัติศาสตร์
ตอนนี้หลายพื้นที่ก็ยังคงเตรียมความพร้อมกันอย่างต่อเนื่อง
เช่นจังหวัดสุราธานีพังงานครสวรรค์

ก็มีการจัดกิจกรรมแล้วก็เตรียมความพร้อมเรื่องของสถานที่
เพื่อรองรับประชาชนที่จะไปร่วมงานค่ะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายสถานที่นำอุปกรณ์ไปติดตั้งบริเวณหน้าสารากลาง

โดยมีการกางเต็นท์บริเวณลานหน้าสารกลาง
เพื่อให้ประชาชนไปรวมตัวกันตั้งแต่เวลา สิบสาม นาฬิกา
โดยมีการแบ่งเป็นพื้นที่รับแจกน้ำดื่ม
ปฐมพยาบาลเต็นต์นวดคลายเส้นก่อนปั่นจักรยาน
คาดว่าจะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันนี้
ด้านพนักงานเทศบาลเมืองพังงาและนักเรียนในสังกัดเทศบาล
ร่วมกันทำความสะอาดเก็บขยะและล้างพื้นถนน
บริเวณสวนสมเด็จพระศรีนครินเนื้อที่กว่า๑หกสิบไร่
เพื่อรองรับประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อ
เนื่องจากโดยรอบบริเวณสวนสมเด็จพระศรีนคริน
เป็นจุดพักแรกในกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อ
และเป็นสถานที่จัดนิทัศกาลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย
ขณะที่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานี
และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสม.
พื้นที่อำเภอพนม เพื่อให้กำลังใจและรณรงค์ให้อสมแต่ละพื้นที่
ใช้จักรยานในการเยี่ยมประชาชนเพื่อลดมลพิษ
เนื่องจากการเยี่ยมผู้ป่วยเป็นภารกิจที่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขต้องปฏิบัติ
นอกจากนี้ค่ะยังเป็นการเตรียมความพร้อมร่างกายก่อนร่วมขบวนปั่นเพื่อพ่อในวันพรุ่งนี้ด้วย
ด้านนายฉลองนุ้ยฉิมผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่า
สำนักอนุรักษ์พื้นที่ สิบสอง กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
นำเจ้าหน้าที่และชาวบ้านเข้าพื้นที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบรเพชรจังหวัดนครสวรรค์
เพื่อปักทงกั้นแนวเขตของการอนุรักษ์พันธ์สัตว์น้ำแทนของเดิมที่ชำรุด
ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมทำดีเพื่อพ่อ
นกที่อาศัยในพื้นที่ตลอดทั้งปี
เพื่อเป็นการอนุรักษ์พันธ์สัตว์ให้คงอยู่ตลอดไปค่ะ